เมซี่เจชนะทิพย์สงกรสินก็เดินทางสู่ประเทศญี่ปุ่น
โดยเจ้าตัวก็หวังนะคะว่าจะพิสูจน์ตัวเองให้ได้
และอยากจะให้แฟนฟุตบอลชาวไทยช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ
ซึ่งการเดินทางไปค้าแข้งในเจลีกของชนาธิปสงกระสิน
ก็ถือว่าเป็นกำลังกำลังจะเป็นนักเตะไทยคนแรกนะคะ
ที่จะได้เล่นหลีกสูงสุดของประเทศญี่ปุ่น
ด้วยสัญญายืมตัวจากทีมเมืองทองยูเนเต็ดเป็นเวลาหนึ่งปีครึ่งค่ะ
ซึ่งบรรยากาศที่สนามบินสุวรรณภูมิเมื่อช่วงเช้ามืด
ก็ถือว่าอบอุ่นไปด้วยแฟนคลับที่มารวมตัวกันส่ง

แฟนสาวนะคะเมพิชชนาธิ์ที่มาส่งด้วยเช่นเดียวกัน
ซึ่งชนะทิพย์นะคะก็ได้มีการแจกลายเซ็น
ด้านชนะทิพย์เปิดเผยนะคะว่ารู้สึกตื่นเต้น
ที่จะได้ไปทำความฝันของตัวเอง
และการไปครั้งนี้ก็จะต้องพิสูจน์ฝีเท้าให้ทุกคนยอมรับให้ได้ด้วย
ทำให้ตอนนี้ตกลงมาอยู่อันดับที่สิบห้าของตารางเหนือโซน

ซึ่งชนะทิพย์ก็บอกอีกนะคะว่าอยากจะช่วยให้ทีมมากที่สุด

ด้านกล้องพบสงกระสินพ่อของชนะทิพย์ก็ให้กำลังใจลูกชาย
กับการไปพิสูจน์ตัวเองบนเวทีระดับแนวหน้าของเอเชียค่ะ
มันเป็นความฝันของเขาที่เขาอยากไปเล่น เขาต้องการจะพิสูจน์ ในตัวเขาเองว่าเขา จะก้าวข้ามอาเซียน เขาบอกว่าอยู่ในประเทศไทยก็มีคนรู้จักเขา แต่ไปอยู่นู่นอะเขาก็เป็นตัวเล็กๆที่ไม่มีใครรู้จัก เขาก็อยากจะให้ให้คนญี่ปุ่นยอมรับในฝีเท้าเขา ซึ่งเมสซี่เจชนาธิปนะคะก็จะเดินทางกลับมาที่ประเทศไทยอีกครั้ง
วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนี้ค่ะ โดยจะพาทีมคอนซาเลซัปโปโรนะคะ
เตะอุ่นเครื่องกับทีมเมืองทองยูเนเต็ดค่ะ